สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ปกติแล้วค่ะดาวพระเคาะนะคะจะมีการโยกย้ายราศีอยู่แล้วเป็นธรรมดาค่ะ
แต่ว่าที่ไม่ธรรมดานั้นนะคะก็คือการที่ดาวเกรดค่ะ
ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องของบุญวาสนานะคะ
จะมีการโยกย้ายราศีในวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้ค่ะ
ส่งผลทำให้ห้าราศีต่อไปนี้ดวงชะตาดีขึ้นทันทีค่ะ
สำหรับราศีแรกนะคะที่ดวงชะตาดีหลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ดุจดังช่วงที่แต้มบุญทำงานค่ะ บุญวาสนาเริ่มมาเยือนนะคะ ชาวราศีพิจิกค่ะ ไม่ว่าจะคิดจะหวังอะไร
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากมากกว่าช่วงที่ผ่านมาเยอะเลยค่ะ
หากคุณนะคะมีแผนการอยากจะทำอะไรนะคะ
ขอให้รีบลงมือทำในช่วงที่ดวงดีเพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากเลยค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีไม่แพ้กันเลยค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
ดวงของคุณนะคะมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกค่ะ
โดยเฉพาะเคราะห์โศกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะคะ
หากชาวราศีตุลนะคะกำลังหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง

บอกได้เลยค่ะว่ามีโอกาสที่จะได้สูงอย่างมากเลยค่ะ
แถมชาวราศีตุลนะคะยังมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ด้วยค่ะ
แต่ว่าเงินก้อนใหญ่นี้นะคะไม่ใช่ว่าได้มาจากการเสี่ยงดวงหรือว่าเสี่ยงโชคนะคะ
ชาวราศีตุลค่ะจะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่นี้จากน้ำพักน้ำแรงค่ะ
หากคุณยิ่งขยันยิ่งมุ่งมั่นบอกได้เลยนะคะว่า
คำว่าเศรษฐีอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงชะตาดีขึ้นนะคะนั่นก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะหลังจากที่ดาวพระดาวเจ้าอย่างดาวเกรดเนี่ย
มีการโยกย้ายราศีไปแล้วค่ะก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมทุนเนี่ย
ดีขึ้นทันตาเห็นเลยนะคะและถ้าช่วงนี้นะคะชาวราศีเมทุนค่ะ
ขยันทำบุญมากเท่าไหร่นะคะก็ยิ่งทำให้ดวงชะตาของคุณดีมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงชะตาดีหลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีนั่นก็คือชาวราศีกุมค่ะ
หลังจากที่ดาวเกรดนะคะมีการโยกย้ายไปแล้ว
ดวงชะตาของชาวราศีกุมจะดีมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ
หากใครนะคะทำงานประจำหรือว่าทำงานราชการค่ะจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะธุรกิจของคุณก็กำลังก้าวหน้า
มีโอกาสที่จะขยับขยายธุรกิจในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ
หรือว่าถ้าชาวราศีกุมค่ะในช่วงนี้นะคะจะไปเสนองานสมัครงานนะคะ
หรือว่าไปติดต่องานใดเนี่ยให้รีบลงมือทำเลยค่ะ
เพราะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างมากเลยค่ะ
และอีกราศีหนึ่งนะคะที่ดวงชะตาดีจะมีความก้าวหน้าเข้ามาเยือนในชีวิตค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกันนะคะ
สำหรับชาวราศีกันค่ะถือว่าดวงชะตาของคุณนะคะ
หลังจากที่ดาวเกรดมีการโยกย้ายราศีไปแล้วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานอาชีพของคุณนะคะ
แต่ความสำเร็จนั้นนะคะจะมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณล้วนเลยค่ะ
หากคุณค่ะทำสิ่งไหนนะคะด้วยตัวของคุณเอง
สิ่งนั้นจะมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบเกินความคาดหมายนะคะ
และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิตย์เกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์
ทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง